วิถีถิ่นไทยเทพพัทธลุง
เป็นคอนเสิร์ตเดียวกับที่น้องเจนี่ได้หมดถ้าสดชื่นถูกยกเลิกไป
แต่กันกับน้องเจนี่เนี่ยเขาโชว์กันคนละวันนะคะคุณผู้ชม
บรรยากาศก็อย่างที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ
เสิร์ตครั้งนี้จัดที่วัดเขียนบางแก้วพระบรมธาตุพันปี
นักร้องกับผู้ชมเนี่ยเขาจัดเว้นระยะห่างที่ว่างหน้าเวทีห่างกันมากนะคะ
คนดูเองก็ใส่หน้ากากอนามัยนั่งในแถวเป็นระเบียบเรียบร้อย
มีโยกตามจังหวะบ้างแต่ก็ไม่ถึงกับเต้นแรงค่ะ
กันก็บอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะว่ารู้สึกดีใจที่ได้มาจังหวัดพัทธลุง
ส่วนตัวก็ระมัดระวังตัวมากเพราะกลัวว่าจะมีดราม่า

นักดนตรีมีงานมีเงิน
จากงานเพลงนะคะตอนนี้กันกำลังถ่ายทำละครเรื่องใหม่
ชื่อว่าผู้ใหญ่สรรกำนันศรี
โสดแบบนี้ได้กลับมาลุยงานเต็มที่อยู่กับครอบครัว

ก็ไม่รู้ว่าหลังจากที่โสดแบบนี้แล้วจะกลับมาฮอตประหลอดแตกอีกหรือเปล่า
เพราะว่าหนุ่มกันนี่ถือว่าเป็นนุ่มเนื้อหอมอีกคนนึงของวงการบันเทิงเลยนะคะ
เป็นอีกหนึ่งหนุ่มมากความสามารถเนาะ ใช่ค่ะ